คนขี่บิ๊กไบท์รถเล็กนะแต่มีมีดยาว
รถเก๋งรถใหญ่แต่มีมีดสั้น

กลับไปอีกนิด

เป็นห่วงพี่ตำรวจอยู่ตรงกลางฮะ

คุณากรแก้วเรืองอายุสามสิบปี
พี่เขาเป็นพนักงานขับรถโดยสารประจำทางครับ

ระหว่างที่เขาขับรถเมย์มาตามทางปกติ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเห็นบิ๊กไบท์จอดแล้ว
โอ้โหมีดยาวนะฮะ
วิ่งไล่ฟันกระจกหน้ารถเก๋ง
แต่รถเก๋งก็พยายามจะขับหนีนะ
จนจอดอะจอดแล้วคราวนี้หยิบมีดสั้นมาสู้
เพราะดีครับตำรวจมาระงับเหตุฮะ
มอเตอร์ไซค์ควักมีดไล่ฟันกระจกหน้ารถเก่งแล้ว

อืมคือเจ้าหน้าที่อยู่ตรงบริเวณพื้นที่ตรง

ทีมข่าวไปติดตามความคืบหน้าต่อที่สนมีนบุรีครับ
คุณผู้ชมฮะท่านภูมิกับสนมีนบุรีเนี่ยนะฮะให้ข้อมูลว่า
ทั้งสองฝ่ายขัดแย้งกันส่วนตัวมาก่อน
แล้วบังเอิญมาเจอกันบนถนนนะครับ
หลังเกิดเหตุคนขับรถเก๋งไปแจ้งความในข้อหาทำให้เสียทรัพย์

ก็ใช้มีดยาวฟันเข้าที่กระจกรถเก่งด้วย

มีการจอดเคลียร์กันก่อนครั้งหนึ่งแล้ว

เห็นท่าไม่ดีก็พยายามจะขับหนี
ท่านผู้กำกับสนมีนบุรีบอกว่า
จากการตรวจสอบประวัตินะครับผู้ชายที่ขี่รถบิ๊กไบท์พบว่า
มีคดีเกี่ยวกับยาเสพติดอยู่ด้วยนะ
ตำรวจนะฮะจะไปขอหมายค้นนะครับเกี่ยวกับคดียาเสพติด
และจะพาตัวมาสอบสวนดำเนินคดีกันต่อไปครับ